ส่วนที่ร้อยเอ็ดนะคะอดีตสอบตเมาค่ะ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ควงอิโต้บุกฟันผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ชาวบ้านเขาหวังดีเห็นเหตุการณ์ก็ต้องรีบเข้าไปช่วยใช่ไหม
กลายเป็นว่าถูกอิโต้ฟันหัวเลือดอาบไปอีก
แล้วโอ้โหคุณผู้ชมชาวบ้านเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคะ
กูตอนนั้น กูตีมึงอยู่ไหน เอาตอนนั้น ฮะ แค่ได้ตอน
นี่เป็นจังหวะทะเลาะกันนะคะ
ผู้ชายเสื้อสีขาวอะค่ะเขาเป็นอดีตสอบตนะคะ

ก็ปรีเข้าไปถามหาชายเสื้อดำชายเสื้อดำคือผู้ใหญ่บ้าน
บอกไปตีเขาทำไมอะผู้ใหญ่บ้านก็สวนกลับเลย
บอกเอ้าก็ไปควงมีดเมากลางก่อนทำไมอะ

เข้าไปห้ามเป็นชาวบ้าน
โดนตบหัวชกหน้าแล้วโดนฟันเข้าไปอีกเนี่ย
ที่คนตะโกนบอกอย่าตีอย่าตีไปตีเขาทำไมอย่างนั้นอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มนะคะดูสิ

ร้านขายของชำริมถนนสายร้อยเอ็ดธวัฒน์บุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านก็ต้องช่วยกันทำแผลให้เนี่ยค่ะ
คุณภัยบูลคนนี้หวังดีก็เข้าไปช่วยเขา

ไปคุยกับเจ้าของบ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ
ผู้ใหญ่บ้านนี่ไล่เปิดกล้องวงจรปิดตั้งแต่เกิดเรื่องให้ทีมข่าวเราดูเลย
บอกคนก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตสอบตที่หมู่สองบ้านสามแยก
ขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับมีดอิโต้จอด
มีอะไรกันแน่ แล้วเขาก็ถอยออกไป เพราะเขาเห็นแล้วว่าในมือมีมีด คนก่อเหตุก็พยายามจะเอามีดบุกมาทำร้ายเขา
จนกระทั่งนายภัยบูลมาเห็นก็เลยเดินเข้าไปห้าม
นายภัยบูลก็เลยซวยไปเลยค่ะโดนฟันเข้าที่หน้าผากนะคะ

ทะเลาะอะไรกันหรือว่าแค่เมาเฉย
คือผู้ใหญ่บ้านบอกว่าคิดว่าคงเป็นปัญหาส่วนตัว

เพราะว่าคนเกาะเหตุเนี่ยเขาหมดวาระมาสองปีแล้ว
แล้วพี่สาวคนก่อเหตุก็มาสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แต่ว่าฝั่งเขาชนะไง
ครับ ทางด้านของคนก่อเหตุก็เลยคงจะไม่พอใจแล้วมั้ง

เมื่อคืนนี้เนี่ยผมเอาภาพจากกล้องวงจรปิด
และคลิปตอนก่อเหตุไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะ
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยอุอาจจริงเลยอะ
นี่คือกะมาทำร้ายผมในตอนกลางคืนเลยอะ

ผมเปิดร้านเนอะเวลาผมไปประชุมหรือไปทำงานเนี่ย
ระแวงคุณพ่อกับคุณแม่เขา
แล้วก็ผมก็มีลูกเล็กอีกสองคนนะครับ

เราก็ต้องมันมันใช่ไหมล่ะเหมือนเขาบอก
ตรงประเด็นผู้ใหญ่บ้านผมไม่ไม่ confirm ดีกว่าว่า

มีนะครับตั้งแต่สมัยสิบกว่าปีย้อนหลังมา

เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาก็บอกว่าโอ้ย คนก่อเหตุเนี่ยนะ
วันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะเดินเข้าไปในตลาด
แล้วมาที่บ้านของเธอนะ แล้วโวยวาย
ผู้ใหญ่บ้านเชิงข่มขู่ด้วยเธอก็ไม่กล้าทำอะไร
ก็ได้แต่ยืนฟังเพราะลักษณะดูมึนเมา
แล้วก็เหมือนจะหาเรื่องทุกคนได้ตลอดเวลา
มึง มึงมึงเก็บข้อมูลไว้ มึงอย่ามาฟังถ้ามึงฟัง มึงไปบอกกันเลยไม่บอกมาเลย เขาพูดอย่างนี้
แม่ก็เลยบอกว่าเอ้าไอ้พาด จะเป็นอีหยังกับคอย
แต่ก็บอกแห้งแท้ ขอยไม่ได้เกี่ยวอย่างกับเจ้าเด้.

เหมือนว่าแค่นี้ จ้ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คือมีชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่
ใช่ ชาวตลาดอยู่เต็มเลยค่ะใครใครเขาก็ได้ยินหมด
ได้คุยกับพลเมืองดีที่เข้าไปห้าม
แล้วกลายเป็นว่าโดนฟันเนี่ยนะคะคุณภัยบูลเนี่ยเขาก็บอกเลยว่า
จะไปซื้อน้ำแข็งว่าจะไปกรึ๊บกับเพื่อนซะหน่อย
จะกลับอยู่แล้วนะน้ำขงน้ำแข็งซื้อหมดแล้ว
ก็เห็นผู้ก่อเหตุที่เป็นจริงเป็นญาติผมเองอะ
ผู้ก่อเหตุถือมีดอิโต้มาโวยวายโวยวาย
ความที่เห็นเป็นญาติเราก็คิดว่าเออมันคงฟังแล้วแหละ

อย่าไปมีเรื่องกันเลยเป็นอะไรค่อยคุยกัน
จังหวะยื้อแย่งอิโต้นั่นแหละ
ด้ามมีดฟาดเข้าที่หน้า

จากนี้นะไม่ยุ่งแล้ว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
รู้ผิดครั้งแรกคือครู อะไรนะคะ อ่าแล้วครั้งต่อไปเนี่ย ไม่ยุ่งแล้ว ค่ะ ผิดครั้งแรกคือครู ไม่ยุ่งอะ นะผิดครั้งแรกคือครู นี่คือผม ส่วนผู้ก่อเหตุนะคะวันนี้ก็

เมาจริงแล้วก็รู้สึกหงุดหงิด

ไปนึกถึงความขัดแย้งที่เคยมีปัญหากันมานานกับผู้ใหญ่
เคลียร์ ส่วนส่วนมีดอิโต้ที่ถือไปอะคือนักข่าวก็ถาม
ไงว่าอยากเคลียร์แล้วถืออีโต้ไปทำไมอะพี่ก็ก็ไม่ได้จะเอาไปทำอะไรเอาไปป้องกันตัว ครับ
แต่พอดีจังหวะมันมียื้อแย่งห้ามกันก็เลยจำไม่ได้แล้วว่ามีดมันฟาดไปโดนใครบ้างอะ
แล้วตอนนี้เอาจริงนะจำอะไรไม่ได้เลยว่ามีดไปโดนใครคนไหนใครเจ็บบ้างลืม

ก็คนที่มาห้ามมาแย่งแหละ
แต่เราไม่มีเจตนาไปฟันใครหรอก

ตอนนี้เขาไปแจ้งความมาพี่รู้เรื่องหรือยัง

ผมก็ต้องป้องกันตัวเองตัวเนาะ

แต่เอาเป็นว่าฝั่งผู้ใหญ่บ้านเขาแจ้งความไว้ที่สภเมืองร้อยเอ็ดแล้วอะค่ะ
ตำรวจก็เรียกทั้งสองคนไปสอบสวนนะคะ
ส่วนคนเจ็บพลเมืองดีที่เข้าไปช่วย
เขาไม่แจ้งความเพราะว่าเขาเป็นญาติกับผู้ก่อเหตุ

แต่เดี๋ยวก็ต้องดูแหละเพราะผู้ใหญ่บ้านแจ้งความไว้แล้วว่าสรุปแล้วเนี่ย
ลักษณะทางคดีมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ